ดูที่นนทบุรีหน่อยคุณผู้ชมครับแก๊งต่างชาติค่ะ
ทำทีเป็นมาดูทองแล้วก็ฉวยโอกาสชิงทองหลบหนีไป
คราวนี้เป็นแก๊งต่างชาตินะคะแต่ว่าสุดท้ายหนีไม่รอดค่ะ
ตำรวจรวบตัวได้ในที่สุดค่ะ
คุณผู้ชมคะอันนี้คือที่ห้างทองแห่งหนึ่งแถวงามวงวานนะคะ
จะเห็นว่าลูกค้าร้านทองเนี่ยเป็นชาวต่างชาติมากันหลายคนนะคะ
แล้วก็ทำทีเหมือนลูกค้าทั่วไปก็คือขอดูทองเป็นทองรูปภัณฑ์นะคะ
สักพักหนึ่งเนี่ยนะคะฉวยโอกาสขโมยทองไปสามเส้น
น้ำหนักแปดบาทมูลค่าสองแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ
ฉกทองไปแล้วก็ขึ้นแท็กซี่หลบหนีไปอันนี้คือภาพเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ดูเส้นนู้นเส้นนี้แล้วก็ พูดคุยก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะตำรวจ
ก็บอกว่าทำทีมาเลือกซื้อทองแล้วใช้ภาษาอังกฤษพูดคุยสอบถามเส้นนู้นเส้นนี้
เบี่ยงเบนความสนใจเสร็จแล้วเนี่ยขโมยทองไป
คือพนักงานเนี่ยไม่รู้ตัวหรอกค่ะมารู้ตัวอีกทีคือเขามาเช็คกล้องวงจรปิด
ถึงได้รู้ว่าโดนเข้าให้แล้วนะคะย้อนดูก็ไม่ทันแล้ว
เพราะว่าทองเนี่ยถูกขโมยไปแล้วเราลองดูพฤติกรรมไปด้วยกันนะคะ
กล้องวงจรปิดนี้เนี่ยพอรู้ว่าถูกขโมยทอง
แล้วก็ทำเนียนเนียนขึ้นรถแท็กซี่ไปตำรวจเนี่ยนะคะ
แกะรอยหาเบาะแสแล้วก็รวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับ
แล้ว ตามจับได้นะคุณกาย สุดท้ายเนี่ยตามจับได้แก๊งนี้มีทั้งหมดสี่คน ครับ
นะคะเนี่ยค่ะเป็นชาวตะวันออกกลางไปจับได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ยอมรับค่ะว่าเอาสร้อยคอที่ขโมยไปเนี่ยไปร้านไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าแถวสะพานควาย
ได้เงินมา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท แล้วก็เอาไปแลกเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐได้ ห้าพันสี่ร้อย ดอลลาร์
แต่ก็ถูกตำรวจจับได้ซะก่อนคือผู้ต้องหาชิงทองเนี่ยสุดท้ายโดนจับหมด
นะคะก็ตำรวจประสานกับตมตรวจสอบการเดินทางเข้ามาประเทศไทย
พบว่าเพิ่งเข้ามาได้หนึ่งเดือนเท่านั้นเองด้วยวีซ่าหกสิบวัน ครับ
เดี๋ยวก็จะต้องเพิกถอนวีซ่าแล้วแจ้งข้อกล่าวหาฐานร่วมกันลักทรัพย์
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ไม่รอดค่ะถึงแม้ว่าจะย้อนดูกล้องวงจรปิด แล้วตามไปจับทีหลังก็ตามนะ ครับ อืม
ก็แกะรอยแล้วก็จับกลุ่มได้ในที่สุดตำรวจเก่งมากจริงๆค่ะ ครับ
นี่ขึ้นรถแท็กซี่ไปค่ะไปเนียนไม่ต้องวิ่งไม่ต้องอะไรเลยค่ะ
เพราะว่าขโมยซ่อนไปนะคะ เนี่ยค่ะค่ะ โอ้โห นะครับสุดท้ายไม่รอดนะ